คุณผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ร้อยเอ็ดหน่อยนะฮะ
มีงานบุญบ้างไฟนะครับสุดท้ายเนี่ยแม่เหมือนเดิมฮะคนมาเยอะ
มีเวทีหมอลำเวทีคอนเสิร์ตให้ดูแล้วก็ตีกันตามสูตรครับ ค่ะ
ครับ เอาพอแล้วลูกเต้า พอพอพอพอพอพอ อ่าใจเย็นๆนะคะ
ผู้ใดตีกันครับระวังครับ มีกล้องนะครับ มีกล้องครับผม
เพราะว่าเพิ่นสิจับดำเนินคดีเด้อ
อ่าภาพหลักฐานชัดเจนนะฮะ ค่ะ

คนจะมาดูหมอลำกลายเป็นต้องมาดูมวยแทน
ประกาศนี่ลำโพงเสียงดังบอกมีกล้องนะมีกล้องนะ
ทุกผู้ชมครับนี่คือ บ้านเชียงใหม่นะฮะ
ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพ ชัยจังหวัด ร้อยเอ็ดอ่า ใจเย็นๆนะคะ

ก็เป็นคนที่ถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ

ยกพวกตะลุมบอลกันหน้าเวทีหมอลำในงานบุญบ้างไฟนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็ตกอกตกใจแตกตื่นต้องวิ่งหนีกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้ามาระงับเหตุนะครับพยายามตะโกนห้าม

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ในงานบุญบ้างไฟที่มีการจ้างหมอลำซิ่งมาด้วยนะครับ
คือตอนเกิดเหตุมันไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นตรงไหนฮะ
คนมันเยอะมากนะฮะ
ชุลมุนกันอีกทีก็ตีกันแล้วนะครับ
นี่อันนี้ตอนที่กำลังสนุกสนานกับ วงดนตรีกันอยู่นะฮะ ค่ะ

เห็นใจคนที่เขาจะมาสนุกสนานเนอะ

เมาอะฮะสาเหตุไม่มีอะไรฮะเมาแล้วก็เขม่นกัน
เต้นกันไปเต้นกันมาก็ต่อยกันเลย
คุณผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้ช่วงห้าโมงเย็น ที่สภเชียงใหม่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บมาแจ้งความไว้หนึ่งคนนะครับ
เขาอายุประมาณสักยี่สิบกว่านะครับ
มีบาดแผลแตกที่ศีรษะเย็บห้าเข็มก็เลยมาแจ้งความเอาไว้
ส่วนจากการตรวจสอบภาพจากคลิป ที่มีคนบันทึกหลักฐานเอาไว้ได้เนี่ย
ตอนนี้ตำรวจออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุชกต่อยกันทะเลาวิวาสกันเนี่ยสองคนนะฮะ
คือนายชานรงค์อายุสามสิบกับนายนิรันดิ์อายุสามสิบนะครับ

เดี๋ยวจะเรียกมาแจ้งข้อหาดำเนินคดี

นี่คนที่รู้ตัวชัดเจนนี่เรียกมาละ อ่า
นี่คนนึงนะฮะไปตามถึงบ้านเลย

เยอะเยอะมากค่ะต้องเอาให้ครบนะคะจับให้หมด
ต้องให้เจ้าของงานไปแจ้งความเรียกค่าเสียหายด้วยนะ

ค่ะทั้งคดีแพ่งคดีอาญาเอาให้เข็ด